คุณผู้ชมคะดูเรื่องวินมอเตอร์ไซค์
ที่มีการมารุมทำร้ายคุณลุงรอปภ.
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตกันหน่อย
เพราะว่าคุณลุงรอปภไปเตือนเรื่องสวมหมวกกันน็อก
แล้วก็โดนรุมโอ้ยโดนกระทืบโดนเตะเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายนช่วง หกโมงเย็น

คุณลุงคนนี้คือลุงสุชาติสุดสระอายุห้าสิบสี่ปี
ลุงเนี่ยมีหัวแตกต้องเย็บนะคะ
ปลายคางฝั่งซ้ายก็ฟกช้ำตัวฟกช้ำ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
แล้วเมื่อวานลุงก็ได้เข้าไปให้ปากคำ

เล่าให้ฟังบอกว่าผมไปเตือนเขา
เพราะว่ามันเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัย

แต่พอเตือนเนี่ยปกติผมก็เตือนทุกคนเนี่ยนะ

คุณลุงรอปภแกอาจจะเตือนเสียงดังไป
แต่ทีนี้ค่ะล่าสุดตำรวจรู้แล้วนะคะ
ว่ากลุ่มวินมอเตอร์ไซค์นี้เป็นวินภายนอกมหาวิทยาลัย
แล้วก็เตรียมที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน

เพื่อที่จะขอสารจังหวัดธัญบุรี

ก่อนหน้านี้ตำรวจเปิดเผยบอกว่า
ทราบชื่อแล้วทั้งสองคนชื่อคล้ายกัน
ก็คือนายนัทธวุฒิหรือว่านายบอลแล้วก็นายอ้ำนะฮะ
อายุประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีสวมเสื้อวิน
หอพักพิเชษเบอร์ศูนย์แล้วก็เบอร์ยี่สิบสองก่อนหน้านี้
ก็เคยถูกจับในคดีที่สพคลองหลวงไปแล้วด้วยนะครับ
ก็ต้องรอเรื่องของการออกหมายจับต่อไป